มีข่าวแบบนี้เกิดขึ้นบ่อยโดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย

หรือผู้หญิงเขาไม่รักแล้วเขาบอกว่าไม่เอาแล้วไม่อยากอยู่ด้วยแล้วเนี่ย

เอาปืนไปยิงเขาเนี่ยเกิดบ่อยมาก

วันนี้เกิดขึ้นที่ตลาดใหม่มีนบุรีครับท่านผู้ชมครับ
ถึงขั้นยิงกันสาหัสเลยนะฮะ
นี่คือภาพเหตุการณ์ที่มีคนถ่ายภาพเอาไว้ได้พอดีเลยนะครับ

เราก็ต้องขออนุญาตเบลอหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ
มีการยิงกันที่ตลาดใหม่มีนบุรีข้างร้านหมูทองซอยปลาทองเจ็ดนะฮะ
มีผู้บาดเจ็บอยู่สองคนนะครับ
ผู้ชายผู้ก่อเหตุนี่ก็เจ็บด้วยนะครับ
ชื่อว่านายกัณพรพงชัยอิน
ส่วนผู้หญิงที่ถูกยิงชื่อว่านางสาวสอนสวรรค์ฉลาดธัญกิจ
หรือว่าน้องเอิญอายุเพิ่งสิบแปดปีเท่านั้นนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์ก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยนำส่งโรงพยาบาล
อาการทั้งคู่ตอนนี้ยังสาหัสอยู่นะครับ
ที่เกิดเหตุมีปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดสามนัดหัวกระสุนหนึ่งหัว
แล้วก็หมวกกันน็อกสีดำตกอยู่
ผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่า ผู้หญิงที่ถูกยิงก็คือน้องเอิญ
เป็นลูกจ้างร้านเสื้อผ้าร้านหนึ่งอยู่ในตลาดนี่แหละ
ตอนที่กำลังทำงานกำลังเปิดร้านอยู่
ฝ่ายชายเดินเข้ามาหาแล้วก็มาคุยกับผู้หญิงในร้าน
มีปากเสียงกันนะครับลากฝ่ายหญิงออกมานอกร้านนะ
แล้วก็ยังทะเลาะกันอยู่อย่างรุนแรง
จนกระทั่งผู้ชายชักปืนขึ้นมาจ่อยิงใส่ผู้หญิงไปสองนัด
ท่ามกลางประชาชนประชาชนชาวโบ้งชาวบ้าน
พ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นที่อยู่ที่ตลาด

ใช่ยิงไปสองนัดเขาก็ล้มลงนะครับ
หลังจากนั้นผู้ชายก็ใช้ปืนกระบอกเดียวกันจ่อยิงที่กลางหน้าอกตัวเองเลย
หวังจะฆ่าตัวตายตามนะครับ
แต่ทีนี้ สาหัสทั้งคู่ นะมาช่วยกันแล้วก็นำส่งโรงพยาบาล
ชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่า ทั้งคู่คบกันมาประมาณปีกว่าแล้ว
แต่ว่าช่วงหลังประมาณครึ่งเดือนที่ผ่านมาก็เลิกลากันไป
เพราะว่าฝ่ายหญิงบอกว่าฝ่ายชายชอบทำร้ายร่างกาย
ทนอยู่ด้วยไม่ได้แล้วขอเลิก
แต่ฝ่ายชายก็ตามมาง้อเรื่อย

จนกระทั่งวันนี้มาง้ออีก

ตรงหน้าตลาดกลางถนนนะแล้วก็ยิงเขาเลย

เมื่อสักครู่เหตุการณ์เกิดตลาดใหม่มีนบุรีใช่ไหมคะ

คราวนี้เด็กลงมาหน่อยเป็นนักศึกษาค่ะ
สองคนคือเป็นแฟนกันมาตั้งแต่มัธยม

รักกันมายาวนานแต่ปรากฏว่าก็มีปัญหา
เรื่องของเจ้าชู้นอกใจกันนะคะ

ผู้ชายตามง้อง้อเท่าไหร่ไม่ยอมคืนดี

เอาปืนมาจ่อยิงศีรษะผู้หญิงเสียชีวิต
ตัวเองก็พยายามยิงตัวตายตามนะคะ
แต่ว่าตอนนี้อาการถือว่าสาหัสมากนะคะ

เพราะผู้หญิงล้มลงไปนอนที่พื้นแล้ว

แล้วเหมือนเพิ่งคิดได้ว่าทำอะไรลงไปนั่งลงไปยอง
แล้วเอาปืนจ่อไว้ที่คางแล้วก็ยิงหวังจะตายตาม
แต่กระสุนไม่โดนจุดสำคัญค่ะไม่ตายแต่สาหัส

หลังจากเกิดเหตุนะคะพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรพุทธมนตร
พร้อมด้วยแพทย์และเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุทันที
ก็เจอศพของนางสาวนัชริยาทาประจิตวัย ยี่สิบเอ็ด ปี
เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยราชพัฒน์แห่งหนึ่ง
สภาพก็คือนอนจมกองเลือดเสียชีวิตในชุดนักศึกษานี่แหละค่ะ
อาวุธปืนที่ใช้ก็คือจุดสามแปดโดยผู้ชายเนี่ยยิงเข้าไปที่ศีรษะ
ต่อมาทราบว่าผู้ก่อเหตุคือนายพักขพงศ์จิตตารมวัย ยี่สิบสี่ ปี
คนนี้บาดเจ็บสาหัสเพราะว่าก็ใช้อาวุธปืนกระบอกเดียวกับที่เจาะยิงแฟนแฟนเก่าเนี่ย
จ่อคางตัวเองแล้วก็ยิงเหมือนกันแต่อย่างที่บอกว่ากระสุนไม่โดนจุดสำคัญ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลพุทธมณฑลแล้วก็ส่งต่อไปที่โรงพยาบาลศูนย์นครปฐม
อาการยังถือว่าสาหัสมากอยู่ค่ะ
ทะเบียนปปลาวแหวนแปดแปดเจ็ดเก้าระยองจอดอยู่ห่างจากที่เกิดเหตุประมาณสี่ร้อยเมตร
ซึ่งก็เป็นรถของนายพักขพงศ์ผู้ก่อเหตุนี่แหละค่ะตำรวจเขาก็ยึดเอาไว้ตรวจสอบ
สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่า
ตัวผู้ตายกับเพื่อนเนี่ยกำลังเดินออกจากหอพักเพื่อจะขึ้นรถไปมหาวิทยาลัย
โดยกำลังเดินมาภายในซอยใกล้ที่เกิดเหตุค่ะ
คือทั้งสองอย่างที่บอกไปว่าคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมห้า

เพราะว่าพ่อแม่ของฝ่ายหญิงแยกทางกัน
แล้วก็ย้ายมาอยู่จังหวัดระยองก็เลยมาเจอกันแล้วก็คบหากัน
ยาวจนเรียนจบก็ยังคบกันอยู่

ไปทำงานด้านคอมพิวเตอร์ในโรงงานแห่งหนึ่งที่จังหวัดระยอง

คอยดูแลฝ่ายหญิงแบบดูแลเป็นอย่างดี
ฝ่ายหญิงก็สอบเข้ามหาวิทยาลัยดังในจังหวัดนครปฐมได้
ฝ่ายชายก็ขับรถเที่ยวมาหาอยู่บ่อยครั้ง
ทีนี้ต้นปีนี้เองค่ะ
ฝ่ายหญิงจับได้ว่านายพักขพงศ์นอกใจแล้วมีคนอื่น

ผู้ชายอยู่ระยองผู้หญิงอยู่นครปฐม
ฝ่ายหญิงพอจับได้ก็ไม่พอใจขอเลิกเลยบอกรับไม่ได้

เลิกไม่ได้ไม่เอาไม่อยากเลิก
ก็ตามมาง้องอนอยู่นะคะตกลงกันไม่ได้
สุดท้ายซ้อมเขาก่อนด้วยนะ
ทั้งซ้อมทั้งทุบทั้งตีจนหน้าบวมปูด

นี่ตามมาง้ออีกหลังจากที่เขาซ้อมเขาไปแล้วเนี่ย

นี่คือตอนก่อนหน้านี้ที่น้องเขาโดนซ้อม
ง้อด้วยหมัดหรือง้อด้วยแข้งคะ
วิธีการง้อผู้หญิงนี่เขาใช้วิธีนี้กันแล้วเหรอคะ?

พอเขาไม่อยู่ด้วยก็เนี่ยมายิงเขาอย่างนี้เหรอ?
จ่อยิงเลยง้อไม่สำเร็จใช่ไหม

กลายเป็นว่านี่คือทางออกของปัญหาหัวใจไปซะแบบนั้น
ทีนี้ประเด็นก็คือพูดถึงตัวผู้หญิงหน่อยนะคะ

มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ชื่อดังแห่งหนึ่ง

แล้วก็กำลังจะเรียนจบอยู่แล้วค่ะอีกแค่สองเดือนเนี่ยจะรับปริญญาอยู่แล้ว
และนี่ค่ะคุณผู้ชม เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะน้องเพิ่งจะถ่ายรูปลองสวมชุดครุย
และโพสต์ข้อความสุดท้ายซึ่งหลายคนอ่านแล้วสะเทือนใจมาก
เพราะว่าโพสต์ถึงคุณพ่อคุณแม่คุณผู้ชมอ่านไปพร้อมกันเลย
เรียนมันเหนื่อยแต่คนส่งเรียนเหนื่อยกว่าอีกนิดเดียวนะรอหนูนะ

ใช่น้องอุ้มแล้วสุดท้ายน้องก็ต้องมาจบชีวิตลงด้วย
นี่เกียรตินิยมด้วยนะคะเนี่ยแล้วต้องมาจบชีวิตลงด้วย
แฟนเก่าที่นอกใจเธอแล้วง้อไม่สำเร็จ

เมืองไทยใช่ไหมคะอืม